คนเมืองแพร่ อู้แต๊บ่เกยเล่น ที่ผ่านมามักอาจเห็นว่าใจใหญ่
ชาวเมืองแป้จังแต๊แต๊เรื่องจัญไร ให้ชิบหายตกตายไปทุกท่านเทอญ
ถี่นะคะแต่ว่าถ้าถามว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่เลยไหม
อาจจะไม่ได้เป็นข่าวที่กินพื้นที่มากนักนะคะเพราะว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะถิ่น
แต่ว่าวิธีการปฏิบัติค่ะถ้าตรงนี้มีปัญหาแล้วตอบคำถามประชาชนในถิ่นนั้นไม่ได้
แล้วใช้มาตรฐานเดียวกันทุกที่ทั่วประเทศมันก็จะเกิดคล้ายๆแบบนี้ขึ้นได้อีกในอนาคตนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เกิดที่จังหวัดแพร่นะคะกับอาคารที่มีอายุร้อยกว่าปีค่ะ
เป็นอาคารของเอกชนนะคะตั้งแต่สมัยร้อยสามสิบกว่าปีก่อนนะคะก็สร้างขึ้นไว้เพื่อที่จะทำอาชีพเกี่ยวกับป่าไม้
ได้สัมปทานป่าไม้ในสมัยนั้นนะคะ แต่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยพื้นที่เนี่ยนะคะอยู่ในสวนรุกขชาติเชตวัน
ที่จังหวัดแพร่ ถ้าคุณผู้ชมเห็นคือแน่นอนคือเวลาเราเห็นอาคารแบบนี้เราก็จะรู้สึกอุ้ยสวยเนาะ
อุ๊ยละเอียดเนอะอุ๊ยอย่างนั้นเนอะเอ้ยอย่างนี้เนอะอุ๊ยไม่เท่าไหร่อะค่ะคุณผู้ชมคนในพื้นที่ตกใจคือเห็น
การทำมันจะดูรุนแรงจนให้เข้าใจนะตอนนี้ไปว่านี่ไม่ได้เรียกปรับปรุงซ่อมแซมแล้ว
นี่เรียกทุบทิ้งนะคะแต่ว่าเช่นเดียวกันก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้
ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานนะคะบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้ทุบทิ้งเดี๋ยวมาใหม่
ใช้เวลาร้อยแปดสิบวันเดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิมเลยแต่ที่ต้องเอาออกขนาดนี้
เพราะว่าฐานรากของอาคารมีปัญหาแล้วก็มีปัญหาหลายจุด
แล้วก็ไม่ได้คิดปุบปับเพราะว่าจริงแล้วเห็นสภาพแบบนี้มาตั้งแต่ปีห้าเก้า
ของงบไปตั้งแต่ประมาณหกหนึ่งแล้วก็ได้งบปีหกสามนะคะ
แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้วค่ะชาวแพร่ไม่ยอม เพราะมองว่าโอ้โห
ทำแบบนี้มันบีบหัวใจนะคะคือเราไม่ใช่คนแพร่เรายังรู้สึกได้
เพราะว่าก็เป็นสมบัติร่วมกันนะคะแต่ว่าคำถามคือณตอนนี้เราตกลง
เราเข้าใจเรื่องนี้ตรงกันหรือเปล่าตกลงปรับปรุงซ่อมแซมหรือทุบทิ้ง
แล้วแก้เกี้ยวว่าเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมวันนี้ท่านแรกนั่งกับเราในรายการ
ว่าแล้วเขาต้องมาค่ะหมายถึงมารายการเรานะคะ
ห่างไหมนะไม่แน่ใจ จริงหรือเปล่าคะ เรื่องนี้เหรอ เรื่องนี้ อะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา ไม่ไม่น่าจะห่าง ใช่ ครับ
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เราจะคุยร่วมกันไปเลยในรายการนะคะ
เราจะคุยพร้อมกันกับประธานภาคีเครือข่ายอนุรักษ์เมืองเก่าแพร่นะคะ
คุณธีรวุฒิกล่อมแล้วสวัสดีค่ะคุณธีรวุฒิค่ะ

ค่ะอยู่ในรายการกับคุณศรีสุวรรณด้วยนะคะ
เรา เราเราสอง เราสองคนเนี่ยนั่งอยู่กรุงเทพ ครับ ผมสวัสดีครับ
แต่แน่นอนเราอาจจะรู้สึกไม่เท่าคนแพร่

ให้คุณธีรวุฒิเล่าให้ฟังก่อนนะคะคุณศรีสุวรรณนะคะ
เอาในพื้นที่ก่อนค่ะคือตามข่าวบอกว่า
พรุ่งนี้ทางจังหวัดจะชี้แจงกับชาวแพร่
ว่าตกลงเรื่องราวรายละเอียดมันเป็นอย่างไรกันแน่
ตกลงพรุ่งนี้ยังยังมีนัดกันอยู่ใช่ไหมคะกับทางจังหวัดนะคะ
ก็ยังมีนัดอยู่ครับเพราะว่าเราไป

ที่เราตกใจเนาะกับการคำว่าปรับปรุงซ่อม
ว่าผลที่ได้ออกมานี่คือเป็นเศษ
ทุกอย่างเลยที่เห็น ตามสื่ออืม

มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนความรู้สึกที่สูญเสียกับสิ่งที่มันไม่ อ่าจริงจริง

ซึ่งเป็นจุดที่โดดเด่นของเมืองแพร่เนี่ยนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเด่นเป็นอันดับต้นไหม
ในแง่ของความเก่าแก่ประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมของเมืองแพร่ค่ะ
ตรงนี้มันเหมือนเป็นจุดเอ่อจุดหมายที่ที่ความเป็นเอกลักษณ์การ ความป่าไม้ของเมืองแพร่ครับ
โดยเฉพาะใน ประวัติศาสตร์การทำป่าไม้จาก มีมาประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่าน
ค่าทางด้านประวัติศาสตร์ ด้านอาคารก็คือเป็นอาคารแบบเรือนไม้พื้นถิ่นประยุกต์แบบ
ผสมผสานระหว่างรูปแบบตะวันตกกับสถาปัตยกรรมท้องถิ่นนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยได้ดูได้ยากเลยครับ
เรียนเห็นในในข่าวเนี่ยนะคะคุณธีรวุฒิเองเนี่ยเป็นสถาปนิกด้วยใช่ไหมคะ

เรียนถามเป็นความรู้นะคะที่ไม่แน่ใจว่าต้องถามวิศวกรหรือถามสถาปนิก
แต่ว่าสมมุติเราเอาตามที่หน่วยงานราชการบอกก่อน
ว่าถ้าจะเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ยนะคะ
วิธีการทำอาคารเก่าอายุร้อยกว่าปีแบบนี้เนี่ย
เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ยกับสิ่งที่เราเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ย
สายตาสถาปนิกอันนี้พอจะอธิบายด้วยคำว่าปรับปรุงซ่อมแซมได้ไหม
คือการปรับปรุงซ่อมแซมมันก็เหมือนกับว่าอันไหนที่มันชำรุดใช่ไหมครับ
เราก็ไปปรับเปลี่ยนมันใช้งานได้นะอันนี้คืออันนี้คือการซ่อมแซมนะปรับปรุง
แต่ว่าการรื้อถอนทำลายนี่คือมันก็คือสภาพที่ความหมายมันแตกต่างที่เชิง
แต่ว่าการที่เราจะทำ อนุรักษ์อาคารซ่อมแซมอาคาร เราต้องในหลักการวิชาทั่วไป
วันนั้นยื่นไปนี่พอยื่นขอ ขอว่า มีแบบหรือเปล่าไม่มีวิศวกร ยังไม่มานะครับสถานรับผิดชอบอยู่ไหนไม่มียังไม่รู้อยู่ไหนนะ
แล้วก็อุ้ยทำอย่างนี้ได้ไงกับอาคารที่มีคุณค่าขนาดนี้
คือยังไงเนี่ยทั้งวิศวกรกับสถาปนิก ที่
คือจริงแล้วต้องมีในโครงการเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงถูกไหมคะแต่
แต่หากันไม่เจอว่าณตอนนั้นอยู่ไหน
ใช่ครับก็ไปเจอแล้วก็พอถามถึงแบบที่สำคัญที่สุดคือแบบก่อสร้าง
แบบที่คุณ คุณจะต้องมีแบบ แบบสถาปัตยกรรมในรายละเอียดต่างๆครับ
เพราะว่ามาตรฐาน เราจะได้รู้ว่า ขนาดอะไรเท่าไหร่
ถ้าคุณถอดตรงชิ้นไหน คุณต้องทำโค้ดไว้ แต่ดูสภาพครับ
คือแบบว่า รื้อถอนออกมาคือคนละทิศละทาง
การจัดเก็บไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย โค้ดเสาต้นไหนอยู่ตรงไหน
เห็นในภาพข่าวแล้วนะคะมันมีบางส่วนที่แบบมันมันกระเจิดกระเจิง
ในลักษณะของไม้ท่อนไม้แท่งยาวที่เป็นหลักเอาไว้
หรือเขาก็อาจจะปรับปรุงซ่อมแซมจริง
ระหว่างที่ลื้อถอนก็อาจจะแตกหักไป

แตกเสียหายนี่คือครึ่งต่อครึ่งอะครับแล้ว ผมก็ถามบัญอืม
ไหนก็ไม่รู้นะฮะคือมันส่วนมันแบบว่ามัน จะกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย

เนื่องจากว่ามีความรู้ด้านนี้ด้วยนะคะ

เพราะว่าเราก็ทำประกอบวิชาชีพมา

คือก็พอจะรู้ว่าเอาล่ะถึงไม่รู้ล่ะ

ถ้าเขาต้องทำแบบนี้เขาต้องมีอะไรบ้าง
นะเป็นไงล่ะคะเจอประธานเจอประธาน
ภาคีเป็นสถาปนิกเองด้วยนะคะ
เดี๋ยวสลับมาคุยพร้อมกันกับคุณศรีสุวรรณนะคะ
คุณศรีสุวรรณค่ะคุณศรีสุวรรณที่จะร้องเดี๋ยวนะ
คือที่แพร่เนี่ยคนแพร่ไม่ยอมอยู่แล้วคนแพร่ร้องเองอยู่แล้ว
ส่วนคุณศรีสุวรรณคุณศรีสุวรรณจะไปร้องใคร ผม
ผมติดตามเรื่องนี้มาในฐานะที่เป็นคนไทยที่หวงแหนในศิลปะวัฒนธรรมนะครับ
ศิลปะของประเทศเรา แล้วก็พอรับทราบสื่อประวัติในเชิงประวัติศาสตร์ของอาคารหลังนี้แล้วยิ่งยิ่งทำให้เราหวงแหนมากยิ่งขึ้น ค่ะอืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับการขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มี ไม้ที่มีคุณค่าโดยเฉพาะไม้สักเนี่ย มากที่สุดแทบจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้นะครับ
จนกระทั่งเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเนี่ย มีการเข้ามาทำไม้กันทั้งภาคเหนือนะครับรวมทั้งในพม่าและในลาวด้วยแต่ว่า
ภาคเหนือเนี่ย มีพื้นที่มากที่สุด แทบจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้นะฮะ
งั้นการเข้ามาของของนักลงทุนต่างชาติอย่างบริษัทบอมเบย์เนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยก็ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการตื่นตัวในเรื่องการพัฒนาป่าไม้ของเราเพิ่มมากขึ้น
แล้วเขามาสร้างอาคารนี้เป็นอาคารที่ทำการมันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์เมื่อหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
งั้นเมื่อมันตก มาเป็นของของทรัพย์สินของคนของราชการไทยเพราะเขาส่งมอบมาให้ราชการไทยเนี่ย
มันก็ได้รับการ ดูแลบำรุงรักษามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีบุคคลสำคัญสำคัญที่ไปอาศัยอยู่บ้านนี้เติบโตอยู่บ้านนี้มาโดยตลอดนะครับ
งั้นการที่หน่วยงานรัฐ จะกระทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะอ้างว่าเพื่อการปรับปรุงซ่อมแซมอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย
ณวันนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าอาคารนี้ไม่ใช่อาคารธรรมดาทั่วไปแล้วแต่มันเป็นอาคารประวัติศาสตร์ ซึ่ง มี กฎมีระเบียบ มากมายที่ควบคุมดูแลอยู่อืมใช่ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าปี สี่หก
คำจำกัดความของคำว่าโบราณสถานเป๊ะๆทุกประการนะครับ
และที่สำคัญเป็นโบราณประวัติศาสตร์นะฮะมีศิลปะวัฒนธรรมที่
ที่เอ่ออยู่มาร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยนะฮะ
มันจึงจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่า
ด้วยการพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า
เพราะว่าอย่าลืมว่ามติคอลโม สิบแปด สิงหาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย
ยกให้เมือง เมืองเก่าของจังหวัดแพร่เนี่ย

อยู่ในเงื่อนไขนี้ด้วย
งั้นการที่หน่วยงานใดนะฮะจะหน่วยงานใดก็แล้วแต่จะมาปรับปรุงซ่อมแซม

ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอนของระเบียบหรือกฎหมาย
ระเบียบก็คือมีคณะกรรมการ
ว่าด้วยการปรับปรุงและพัฒนาเมืองเก่านะฮะและ

ซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงทรัพยากร

ซึ่งก็คือท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธาน
มีเลขานุการก็คือเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
งั้นถ้าจังหวัดแพร่หรือว่าสำนักพัฒนาอนุรักษ์ที่ สิบสาม แพร่
หรือหรือหน่วยงานไหนก็แล้วแต่เนี่ยหรือแม้ก็ท่องเที่ยวแพร่เนี่ย
อยากจะพัฒนาปรับปรุงอาคารนี้เนี่ยต้องทำแผนทำมาตรการนะฮะ
ออกแบบเอ่อรายละเอียดทั้งหมดมาเสนอขออนุญาตจากคณะกรรมการเอ่อ
พัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าเสียก่อนนะโดยผ่านโดยผ่านมายัง
เลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เมื่อเขาอนุมัติแล้วจึงจะไปดำเนินการ
ในเรื่องการของงบประมาณการไปประมูล
ให้ผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการอย่างนี้จึงจะถูกต้อง
ที่คุณศรีสุวรรณอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยนะคะคือ
เดี๋ยวนะคะคือในในส่วนของเหตุที่เกิดที่แพร่เนี่ย
ไม่ใช่เขาไม่มีลำดับขั้นตอนแต่คุณศรีสุวรรณที่อธิบายหมด
กำลังจะบอกว่า ลักษณะนิยามอาคารแบบนี้
มันเข้ามันเข้าวิธีปฏิบัติอีกแบบนึง

ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าให้คุณศรีสุวรรณ

คือจะร้องว่าไม่ใช่แค่สมมุติถ้าผิดจริงเนี่ย

คือผิดว่าไม่ผ่านกระบวนการกลางด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะ
คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าตกลงปรับปรุงซ่อมแซม

เขาไปดำเนินการกันในส่วนจังหวัด
ของงบประมาณการภายในจังหวัดโดยท่องเที่ยวขอจังหวัดจังหวัดใช้งบงบพัฒนา

ทั้งที่มันจะต้องมาขออนุญาตจากคณะกรรมการส่วนกลาง
เพราะว่าอาคารนี้เป็นอาคารประวัติศาสตร์อายุร้อยกว่าสาม
ร้อย สามสิบ กว่าปี อ่าถือ อายุร้อยกว่าปีเนี่ยต้องเป็นอาคารประวัติศาสตร์อยู่แล้ว

ตกลงเรียกทุบทำลายหรือว่าปรับปรุงซ่อมแซม

แต่สมมุติว่าถ้าปรับปรุงซ่อมแซมจริง

เดี๋ยวมันต้องชุดพลเอกประวิตรอะไรเลยเหรอคะ ถูกต้องฮะต้องมาขออนุญาตคณะกรรมการชุดนี้ทั้งประเทศนะฮะถ้าเมืองเป็นเมืองเก่านะฮะเมืองเก่าของเราเนี่ยถูกประกาศตอนแรกเก้าเมืองแล้วก็มาประกาศเมื่อสิงหาห้าแปดเนี่ยอีกสี่เมืองซึ่งมีเมืองแพร่อยู่ด้วยนะ เมืองมีเมืองแพร่เมืองเพชรบุรีเมืองปัตตานีและเมืองจันทบุรี อ๋อ

คือไม่ใช่ว่าอันนี้ของจังหวัดแพร่อันนี้อยู่ในสวนรุคชาติเชตะวัน
ซึ่งเป็นพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

เพราะว่าตรงนี้อยู่ในนิยามที่ประกาศใหม่เมื่อปีห้าแปดใช่ไหมคะ
ที่บอกโอ้โหนี่ไปกันใหญ่นะ
ใช่ครับ งั้นอาคารโบราณสถานต่างๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ทำเฉพาะจังหวัด

ฉะนั้นเมื่อส่วนกลางมีอำนาจในการอนุมัติ
นะฮะ ในท้องถิ่นไม่ว่าจะหน่วยไหน

จะต้องทำรายละเอียดว่าฉันจะปรับปรุงซ่อมแซม

อาการคณะกรรมการกลางเห็นชอบว่าเออทำแบบนี้ถูกต้องแล้ว

ต่อให้สมมุตินะคะต่อให้ บอกว่าปรับปรุงซ่อมแซม
แล้วพิสูจน์ได้ว่าปรับปรุงซ่อมแซมจริง

นี่ นี่ดุกว่าคนพื้นที่อีกนะ แต่อย่างคุณธีรวัตร
อย่างคุณธีรวัตรว่าเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการซ่อมแซมแล้วแบบนี้

เพราะวิธีการซ่อมแซมโดยหลักวิชาการ

แกะชิ้นส่วนของบ้านหลังนี้ออกมาทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นแล้วทำโค้ด
หลังคาส่วนหลังคาฝาฝ้าส่วนฝ้า
ตรงไหนแกะสลักอะไรใช่ไหมคะ

รูปลายฉลุอะไรส่วนรูปลายฉลุ
ทุกอย่างต้องค่อยแกะออกมาอย่างพิถีประถัน
แม้ว่าจะมาปรับปรุงซ่อมแซมระบบฐานรากอะไรก็แล้วแต่

เนื่องจากเชื้อราถูกน้ำฝนอะไรไปเนี่ย

เราคนนอกยังรู้สึกได้ขนาดนี้
แล้วใจคนแพร่จะเหลือไหมใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมค่ะคือทางรายการเนี่ยได้ติดต่อ

ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการเลยนะคะ
ท่านก็ ท่านท่านก็บอกว่าได้มีการชี้แจงไปแล้วนะคะ
ก็เลยขออนุญาตที่จะไม่ได้มีการชี้แจงในรายการเราอีกครั้ง

เราจะได้สัมภาษณ์ทางผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
เพราะว่างบนี้ของงบจังหวัดด้วยนะคะ

เดี๋ยวขอปิดท้ายที่คุณธีรวุฒินิดนึงค่ะ

นอกเหนือจากวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
ที่จะมีการนัดชี้แจงกันแล้วเนี่ย
ในส่วนของภาคประชาชนที่แพร่เอ่อ

หรือว่าจะทำอะไรนอกเหนือจากที่ดำเนินการกันในจังหวัดไหมคะ
ก็ต้องรอฟังคำตอบจากพรุ่งนี้ก่อนครับ
แต่ว่าสำคัญที่ การกระบวนการฟื้นฟูที่ให้กลับคืนมา
ในอาคารที่มันถูกลื้อทำลาย

เพราะว่า สิ่งเหล่านี้คือมีความสำคัญด้านประวัติศาสตร์แพทย์

เพราะว่า เรากังวลที่สุดคือที่รื้อไปเนี่ย
ไม้ต่างๆเนี่ยนะครับ

ผมว่าจะทำให้เสียหายไปหนักมากยิ่งกว่าเดิม
แล้วก็การเก็บข้อมูลทางด้านประวัติศาสตร์เรื่องอาคารเนี่ยครับ
ก็ยังไม่ได้รับการเก็บที่ถูกต้องครับ
มันต้องรีบเก็บ เลยนะ อืม อืมอืมอืมใช่ใช่
ด้านวิชาชีพโดยเฉพาะเข้ามาทำตรงนี้นะครับ
เพราะว่าถ้ายิ่งปล่อยนานไปเนี่ย
ก็คือว่า ทั้งตัวอาคารก็จะไม่ได้รับการดูแล

เรายังสันนิษฐานว่าเนี่ย
ที่ที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมันยัง
มันยังมีสภาพที่อยู่ครบถ้วนหรือเปล่า
แล้วก็ แบบเนี่ยก็คือ จะต้องใช้นักวิชาการที่เข้ามาช่วย ค่ะ
ใช้รูปถ่ายหรือว่าข้อมูลต่างที่เคยมีบางส่วนเนี่ย

ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำเร่งด่วนครับ
ที่เราพูดคุยกัน ค่ะคุณธีรวุฒิคะเดี๋ยวเราขอพักโฆษณา
สักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณธีรวุฒิยังอยู่พร้อมกันกับคุณศรีสุวรรณที่ในรายการนะคะเดี๋ยวเราพักโฆษณาแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ คุณธีรวุฒิยังอยู่ในรายการกับเรานะคะ ค่ะคุณคุณธีรวุฒิขอถามข้อหนึ่งค่ะ ยังอยู่ครับ
ก่อนที่จะไปที่คุณศรีสุวรรณในด้านกฎหมายคือว่าถ้าตามเอกสารเนี่ยคนที่ได้รับงานนี้เนี่ยเรียน
ดูจากชื่อนะคะชื่อก็เป็นชื่อแพร่โกศิลป์อะไรนะคะคือเป็นชื่อเหมือนเหมือนพื้นที่เหมือนกัน
จริงแล้วเราคนแพร่ด้วยกันทราบไหมคะว่าผู้รับเหมาที่ได้งานนี้ไปเป็นเป็นคนพื้นที่ไหมคะ
ถ้าตามข้อมูลนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนแพร่นะผมก็ไม่ได้ตรวจสอบเพราะเรารอเอกสารอยู่ครับ อ๋อ
คืออย่างนี้ค่ะ เรียนไม่ไม่แน่ใจเข้าใจถูกไหมคุณศรีสุวรรณเผลอๆอาจจะได้ข้อมูลจากผู้รับเหมาไหมว่า
ได้รับการแบบ อะไรอะสรุปงานมาว่ายังไงว่าต้องทำอะไรบ้างทำเพื่อไปทำอะไรอันนี้เหมือนคนแพร่คุยกันเองอะ
ว่าแบบพี่ตอนที่ได้งานจากหน่วยงานเขาให้ทำแค่ไหนอย่างนี้ถือเป็นพยานหลักฐาน
ถือเป็นพยานได้ เป็นปากสำคัญด้วยซ้ำไป
ว่าแบบจริงรับงานมาคือทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่หมดเลย
หรือเอาอันนี้มาสร้างอีก แต่ถ้าไปถามตอนนี้ก็ไม่ได้

คุณศรีสุวรรณค่ะที่ฉันมาเรื่องข้อกฎหมายก่อนกลับไป
คุณธีรวุฒินะคะคือณตอนนี้นะคะถ้า เอกสารทุกอย่าง
สมมุติมีการสอบตั้งคณะกรรมการสอบแล้วก็ได้ข้อสรุปออกมาว่า
ก็สรุปตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงตอนที่ทุบเสร็จแล้วลื้อเสร็จแล้ว
ก็คือการปรับปรุงซ่อมแซมนั่นแหละอ่า ก็ถือเอาผิดไม่ได้ป่ะคะ
อะเดี๋ยวเดี๋ยวคือถึงปรับปรุงซ่อมแซมก็คือจะเข้าที่คุณศรีสุวรรณบอกอย่างแรกผม
ผมยังถือว่าเป็นความผิดเพราะคุณไม่ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอน

ที่ระเบียบเขากำหนดไว้ไม่ได้ขออนุญาตจากคณะกรรมการ พัฒนา
ถ้าทำมาเสนอเรียบร้อยเนี่ยแล้วคณะกรรมการเห็นชอบและอนุมัติเนี่ย

ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ จังหวัดแพร่
ไม่ใช่เฉพาะกรมอุทยานนะมันเกี่ยวกับกรมศิลปากรด้วยนะ
เพราะว่าถือว่าเป็นเมืองเก่าแล้วเนี่ย
กรมศิลปากรมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายโบราณสถานที่จะต้องเข้าไปดูแล
เราเห็นไหมฮะพอมีการลื้อแล้วเป็นข่าวปุ๊บเนี่ย
กรมศิลปากรเพิ่งเข้าไป แล้วก็ไปเลี้ยงไม้ใหม่อะไรพวกนี้
ซึ่งจริงๆแล้วกรมศิลปากรต้องเข้าไปตั้งแต่แรกนะครับ
ในเรื่องของการประมูลด้วยซ้ำไปเพราะเรื่องนี้มันเป็นรายละเอียดที่

แต่ถ้าอ่านจากข่าวเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าเราไม่แน่ใจว่าตกลงมีการติดต่อกันก่อนหน้านี้
แล้วเอกสารถึงไม่ถึงได้รับตอบกลับหรือไม่หรือยังไง

หน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบนะนอกจากคณะกรรมการจังหวัดที่ท่านผู้ว่าจะแต่งตั้ง
รองผู้ว่าขึ้นมาเป็นประธานตรวจสอบนี่นะฮะ
แต่ว่าผมคิดว่าคณะกรรมการส่วนกลางที่ผมจะไปร้องวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
ก็คือปปชเนี่ยก็คงจะเรียกเอกสารแล้วก็เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาไต่สวนว่า
ซึ่งเดี๋ยวนะคะถ้าถ้าสมมุติว่าเกิดความผิดขึ้นจริงเนี่ย
เกิดความผิดเฉพาะหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับคณะกรรมการกลางถูกไหมคะเพราะว่าเขาเป็นแค่คนรับเรื่อง
ก็ขึ้นอยู่กับการสอบสวนนะว่ามันจะมาถึงมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าโดยโดยอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการเนี่ยมีหน้าที่ตรวจสอบติดตาม นะฮะ โอ้โหแต่
โอ้โห เขา มีหน้าที่ ตรวจสอบติดตามนั่นก็หมายถึงว่าต้องมีความรับผิดชอบด้วย
ไม่ใช่ว่าจะดูในเชิงนโยบายอย่างเดียวนะฮะ
ที่คุณศรีสุวรรณบอกนี่จะถึงพลเอกประวิทย์เหรอคะ
หมายถึงว่าในแง่ของการตรวจสอบจะถึงต้องถึงเลยเหรอคะ
ไม่ฉะนั้นไม่ไม่ฉะนั้นคณะกรรมการเหล่านี้ก็ขาลอยสิครับ
ปฏิเสธความรับผิดชอบมันจะเกิดเหตุที่ไหนในประเทศไทยเนี่ย
ฉันไม่รู้เพราะคุณไม่รายงานผม ใช่ไหมครับ อ๋อ
เข้าใจเข้าใจเพราะฉะนั้นจะมีคณะกรรมการไว้เพื่อติดตามทำไม

อะเดี๋ยวฉันกลับมาที่คุณธีรวุฒิค่ะคุณธีรวุฒิค่ะ

ค่ะตอนนี้เนี่ยที่คนแพร่คุยกันเนี่ยนะคะสิ่งที่อยากจะได้ที่สุด
เหนือจากพรุ่งนี้จะมีการชี้แจงกันโดยโดยนัดของจังหวัดเนี่ยนะคะ
คือคนแพร่อยากอยากให้มันเป็นแบบไหนอยากให้มันดำเนินไปยังไงสำหรับเหตุที่เกิดขึ้นคะ
หนึ่งเราก็ต้องการข้อมูลกันนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุด
เราต้องการได้ คือให้มีการฟื้นฟูอาคารตรงนี้คือกลับคืนมานะครับ
ที่มันยังมีคุณค่าอยู่นะครับให้กลับคืนมา
ประชาชนมีส่วนร่วมที่จะเข้าไปในการพัฒนาหรือว่าปรับปรุงอาคารต่างๆ
เพราะว่าเรากังวลที่สุดว่าอาคารในแพร่หลาย ๆ อาคารเนี่ย
โดยเฉพาะในส่วนของภาครัฐเนี่ยยังมีอีกหลายหลังอยู่
ซึ่งเราก็รู้ว่ามีโครงการอยู่
เร่งด่วนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็คือเหมือนที่ผมบอกครับว่า
ไม้อะไรก็จะเสียหายไปการเก็บข้อมูลก็จะสูญหายไปครับ
ในแพร่ยังมีเหลืออีกเยอะเลยใช่ไหมคะ?
มีครับเพราะว่าแพร่เนี่ยเป็นเมืองเก่านะครับที่ประกาศเป็นเมืองเก่านะครับ
แล้วก็เพิ่งมีการเสร็จสิ้นการศึกษาผังแม่บทไป
เมื่อสิงหาคมปีที่ผ่านมานะครับ

ทางรัฐภาครัฐก็เข้ามาเกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการศึกษาผังแม่บท
ทุกคนรับรู้ว่าประชาชนจะต้องไปมีส่วนร่วมในการ
ร่วมฟื้นฟูเมืองแล้วก็พัฒนาเมืองครับ
แต่พอเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมันรู้สึกแบบว่า
มันไม่มีประโยชน์เลยที่เราทำกันมา
อันนี้ก็คือว่าเราไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวนะคะถ้ามันมีขั้นตอนแบบนี้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
มันเกิดอันนี้นี่มันก็น่าตกใจมากเลยนะ

แล้วที่คุยกันไว้คือแปลว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

เพราะว่าผังแม่บทนี่ใช้เวลาทำเป็นปีนะครับ

ผมก็ไปร่วมครับเราก็พูดกันอย่างนี้ตลอดนะครับ
อยากมีส่วนร่วมนะครับทุกคนรู้ว่าอาคารที่มีคุณค่าของเอกชนทั้งของรัฐบาลเนี่ย
มีอยู่ที่ไหนคือเรารับทราบกันหมดนะครับ
เราก็บอกว่าคือเหมือนกับเป็นข้อตกลงกันนะครับ
ในเบื้องต้นในแผนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมา แล้วแล้วแล้วณตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะคะอาคารจุดอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในแผนเนี่ยนะคะมีมีตรงไหนไปปักป้ายจะทำยังคะ ความจริงมันมีบาง
ส่วนที่ทำไปแล้วก็มีนะครับก็ เราก็อยากจะใช้ตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้คนเข้าใจ
แล้วก็ให้มันมีกระบวนการที่ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ
อย่างกับที่โรงเรียนป่าไม้เก่าเนี่ยครับก็มีสามหลังนะครับ
มันก็รวมถึงองค์ประกอบอื่นของเมืองที่ทำให้แพร่เป็นเมืองเก่าเช่นกำแพงเมืองเนี่ยที่สมบูรณ์มากนะครับ
แล้วก็ในในในส่วนของเอกชนไม่มีปัญหาเพราะว่าทางเอกชนเนี่ยเขาดูแลรักษาได้
แต่ว่าอาจจะต้องมีบางส่วนที่จะต้องมีกองทุนไปสนับสนุนเขาเพราะว่าการดูแลรักษางานไม้เนี่ยมัน
มันเป็นอะไรที่ต้องใช้งบประมาณแล้วก็ต้องใช้ช่างแล้วก็ผู้มีความชำนาญการเข้าไปดูดูแลเข้าไปช่วยครับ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

มีแผนแม่บทแล้วก็คุยกันมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
มันเท่ากับว่ามันเกิดขึ้นทีหลังจากที่เขาตัดสินใจ

เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขากลับมาอยู่หรือว่าคนคนรุ่นเก่าที่ก็อยู่กันเนี่ย
ในการเคลื่อนไหวในการอนุรักษ์แล้วก็พัฒนา
คุยมาเกือบยี่สิบปีแล้วครับที่เราทำกันเนาะครับ
เราจะสังเกตดูว่าถ้าเกิดว่าใครมาแพร่ต้องไปเที่ยวคุ้มต่าง
เช่นคุ้มเจ้าหลวงคุ้มวงบุรีต่างเนี่ยครับ

เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็ไปอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมา
ของเรื่องประวัติการทำอุตสาหกรรมป่าไม้
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนแพร่เขาภาคภูมิใจ
แล้วเราก็อยากจะถ่ายทอดตรงนี้ให้คนเนี่ยได้รับรู้ตรงนี้
นะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้คนมองคนแพร่ว่าเป็นคนตัดไม้ทำลายป่า
เพราะปัจจุบันถึงแม้ว่าคุณแพทย์ทำเกี่ยวกับป่าไม้
แต่มันเป็นป่าไม้ปลูก ป่าปลูกครับ ป่าปลูก
ที่เขาทำอยู่พวกเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่ารับสร้างบ้าน
สิ่งเหล่านี้มันมันยังเป็นอยู่ในวิถีของคนแพร่

เราก็เราก็คงเสียใจจริงอะเนาะใช่ไหมคะ
ขนาดนี้เราเป็นคนนอกนอกมากไกลมาก
ไม่ได้เคยผ่านไปเห็นบ่อยอย่างคนแพร่นะคะ

พรุ่งนี้คงจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ

แต่ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวางสายกันในช่วงถัดไปเนี่ย
เดี๋ยวทางรายการนัดทางผู้ว่าราชการจังหวัดเอาไว้นะคะ
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคำอธิบายเดียวกัน

ยังไงตอนนี้ขอบคุณคุณธีรวุฒิก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

เราอาจจะเราอาจจะเดือดกันเกินไปหรือเปล่า
สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับดรการเปรมปรีชิตานนท์นะคะ
ว่าราชการจังหวัดแพร่ซึ่งเพิ่งเข้ารับตำแหน่งนะคะ

ค่ะผู้ว่าคะเอาแบบนี้เลยนะคะตรงไปตรงมา
ก็คือตกลงโครงการนี้เนี่ยปรับปรุงซ่อมแซม
โดยจะใช้ของที่เป็นของเดิมทั้งหมด
เพื่อสร้างกลับมาเป็นของใหม่
หมายถึงอาคารใหม่แต่เป็นแบบเดิมอีกครั้งเหรอคะ
คืออย่างนี้นะคะงบประมาณที่เขาขอไป
ก็เป็นงบประมาณที่ปรับปรุงซ่อมแซมอยู่แล้วค่ะ
ที่เราจะเปลี่ยนเป็นบางจุดที่มีความเสียหายนะคะ
ก็ก็ผ่านงบประมาณของเราไปนะคะตอนนี้ก็
มันเป็นไปตามขั้นตอนของงบประมาณอยู่แล้วว่า
เราจะอนุญาตให้มีการใช้งบประมาณตัวนี้
ในการปรับปรุงซ่อมแซมนะคะอาคาร

คืองบเนี่ยเป็นของเป็นของจังหวัดถูกไหมคะ
ค่ะเป็นงบของพัฒนาจังหวัดนะคะ
เขาขอมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะคะ
แล้วก็งบก็ผ่านการแบบขั้นตอนมาถูกต้องหมด

ก็ได้ได้งบประมาณมาปี
สาม โดย ทางจังหวัดก็มอบ
ซึ่งหน่วยงานที่ดำเนินการเนี่ยก็คือสังกัดกรมทรัพยากรใช่ไหมคะ
เพราะว่าเป็นงานของกรมอุดเพราะว่าสำนักบริหารเนี่ยสังกัดกรมอุดถูกใช่ไหมคะท่าน

ทีนี้ในในส่วนของแผนการดำเนินงานค่ะ
เรียนเข้าใจคือเอกสารก็บอกว่าเป็นการปรับปรุงซ่อมแซม
แต่ทีนี้เมื่อเหตุการณ์มันมันเกิดมาเป็นแบบนี้แล้วก็ลักษณะที่เราเห็นตามภาพข่าวค่ะ
ผู้ว่าอันนี้ยังอันนี้ว่ากันตามความเข้าใจของเราเลยนะคะ
อย่างนี้เรียกปรับปรุงซ่อมแซมไหมคะ
คือตรงนี้นะคะ ตอนนี้ผู้ว่าผู้ว่าจึงจำเป็นจะต้องตั้งคณะ กรรมการตรวจสอบนะคะ
ความจริงตรงนี้นะคะ เราได้ตั้งแล้วโดยที่ให้รองผู้ว่าราชการจัง
เป็นประธานแล้วก็มีทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชน
ขอให้ทาง ทางให้ประชาชนใจเย็นนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย คณะกรรมการตรวจสอบ
ข้อที่จริงกำลังทำงานกันอยู่ค่ะ
ค่ะผู้ว่าค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปดูเนี่ยนะคะ
คือคณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยรองผู้ว่าเป็นประธานถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่หนังสือที่เห็นชอบโครงการก็เป็นลายเซ็นตำแหน่งรองผู้ว่าถูกไหมคะ
คนละคนละคนค่ะท่านคะ แต่แต่คำถามคือแต่ถ้าโดยตำแหน่งแล้วเนี่ยมันเท่ากับ
มันเท่ากับว่าตัวเองตรวจสอบตัวเองแบบนี้คือมันมีวิธีอื่นไหมคะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าโครงการนี้เป็นไม่ใช่โครงการของจังหวัดค่ะเป็นโครงการที่เขาของงบประมาณผ่านมานะคะ
เป็นโครงการของกรมอุทยานค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ตรวจสอบตัวเองค่ะแล้วก็เราก็จะมีทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนมาร่วมตรวจสอบด้วย
อยู่ในคณะกรรมการใช่ไหมคะท่าน
ให้มีทั้งทุกภาคส่วนเข้ามาค่ะ ดังนั้นเนี่ยค่ะค่ะ ท่านท่าน
ท่านผู้ว่าค่ะเท่าเท่าที่เราทราบนะตอนนี้เนี่ยนะคะตกลงแล้วเนี่ยตามโครงการไม้ต่างๆที่ถูกทุบ ลงมาเนี่ย
จะกลับมาเป็นไม้ที่ใช้สร้างอาคารเดิมเหรอคะ
คืออย่างนี้นะคะตอนนี้เนี่ยพอระหว่างที่เราดำเนินการในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริง
สิ่งที่ผู้ว่าอยากจะทำให้กับประชาชนคนแพร่นะคะทุกคนหรือว่าหัวใจของคนทุกคนในประเทศนะคะ
ก็คือการที่เราจะต้องมีการกรอบกู้แล้วก็ฟื้นฟูกลับมานะคะ
ตอนนี้เนี่ยจังหวัดเราได้ประสานไปที่กรมศิลปากรท่านอธิบดีค่ะ
ตอนนี้ท่านนาทีท่านได้แจ้งกลับมาว่าเดี๋ยวจะเข้ามาดูในวันเสาร์นี้นะคะ
ว่าจะได้กลับมาร่วมกับร่วมมือกันกับคนในจังหวัดที่จะต่อสู้ฟื้นฟูโดยกรมศิลปากรค่ะคุณจอมขวัญ
ขั้นตอนก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะก่อนที่จะมีปัญหานะคะท่านผู้ว่าขอนิดเดียว
กรมศิลปากรอยู่ในขั้นตอนไหมคะก่อนที่จะเริ่มทุบอะค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยค่ะ
กรมศิลป์เนี่ยจะเข้ามาเป็นหน่วยงานที่จะมากรอบกู้และฟื้นฟูให้จังหวัดแพร่นะคะนี้ค่ะ ค่ะ
ขออีกขออีกคำถามเดียวค่ะจริงลักษณะการการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอาคารต่างๆเหล่านี้
ซึ่งแพร่ถือเป็นเมืองเก่าเนี่ยคุณศรีสุวรรณพูดในรายการบอกว่า
จริงมีคณะกรรมการที่สังกัดที่ที่ตั้งโดยสำนักนายกแล้วก็มีการนิยามเมืองเก่าทั่วประเทศเนี่ยนะคะ
จริงแล้วต้องผ่านขั้นตอนคณะกรรมการกลางซึ่งพลเอกประวิทย์เป็นประธานป่ะค
ค่ะก็คือตอนนี้นะคะคุณจอมขวัญใจเย็นนิดนึงนะคะ
เพราะว่าการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยผู้ว่าบอกแล้วว่าไม่นานนะคะ
ที่เราจะต้องแบบว่าดำเนินการตรวจสอบค่ะแล้วให้เชื่อใจนะคะว่า
จังหวัดเราเนี่ยจะต้องดำเนินการตรวจสอบอย่างอ่า
ให้เชื่อว่าตรงไปตรงมาและมีความโปร่งใสที่สุดค่ะคุณจอมขวัญ

ในวันนี้ในขณะที่เป็นผู้ว่าอยู่ในขณะนี้เนี่ย
การที่เราจะไปก้าวล่วงคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงคงไม่ใช่
ก็ปล่อยให้เขาทำงานแล้วก็พอความจริงทั้งหมด
หลังจากที่ท่านสรุปแล้วท่านทำงานแล้วเนี่ยค่ะ
มันจะตอบผมได้ทั้งหมดทุกประเด็นค่ะ
อันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดที่จะพูดกับภาคประชาชนพรุ่งนี้หรือเปล่า
คะ ภาคประชาชนพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นสำนักอนุรักษ์ที่สิบสามกรม

มาคุยมาคุยกับประชาชนซึ่งผู้ว่าเองจะเป็นตัวแทนประชาชนค่ะ

ท่านผู้ว่าขอบพระคุณท่านมากตอนนี้ก่อนนะคะ

ผมถามผู้ว่าไม่งั้น คงลากยาว วันนี้หมด
เวลาแล้วค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะลาคุณผู้ชมไปเลยค่ะ
ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ